จากไปเจอพี่แจ๊ดก็ว่าสู้ชีวิตกับแจ๊ดมาแล้วใช่ไหม
มาคราวนี้ไปเจอพี่ก๊อฟเบนจพลกับพี่ป๋องกับ
คนกว่าจะได้สัมพงสัมภาษณ์ก็สู้ชีวิตไม่แพ้
คุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊คนี่นะไปถามเขาใช่ไหม
บอกว่าจะไปถามว่าเรื่องปีมงปีใหม่ที่ผ่านมา
ไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนถามพี่ก๊อฟปรากฏว่าอุ้ย
คำตอบที่ได้ถามช้างตอบม้า
จะเป็นยังไงคนละเรื่องเลยคุณผู้ชม
กรุงเทพกรุงเทพอยู่กับเป็ดน้ำปลาวานเขตไหนเขตพญาธานมั้ง

ไม่แล้วเป็ดนะประวันรู้หรือยังว่ามีแม่อีก

เอาง่ายแหละก็เขาต้องแบ่งเวลาไปบ้านอื่นด้วย
ได้อะไรจากมันจักรีนได้อะไรจากมันเนี่ย
เนี่ย พี่แจ็คกะจะไปถามเขาปีใหม่เที่ยวไหนใช่ ไหมถามพี่ปบุกซุกเมียไง นางบอกว่าอยู่กรุง
ก๊อฟก็มาขยี้แกล้งเพื่อนซะบอกว่าอ้าวแล้วลูกที่บ้านรู้ยังว่ามีอีกเมียนึง

แจ๊กกะรีนก็คว้าพี่ก๊อฟมาอัปเดตใช่ไหมเรื่องผลงานปีกระต่าย
บอกว่าเจ๊เล่าให้ฟังมีละครสองเรื่อง

พี่ก๊อฟเขาจะเดบิวต์ตัวเองเข้าสู่วงการความเชื่อแล้ว

ภาพนี้เขาบอกรู้สึกว่ามันอัศจรรย์ใจเหลือเกินนะ
แล้วดวงก็ปังดีขึ้นทุกที่ทุกทางเลย

ไปฟังพี่ก๊อฟเคลียร์มาเลยค่ะ

เดี๋ยวอาจจะกลับไปเกาหลีสักรอบก็ได้
ไม่ยังไม่ได้ผ่าอะไรอย่างนี้ครับ

คุณหมอก็บอกเออถ้าเกิดมีเวลาบินไปที่เกาหลีนะเดี๋ยวจัดการให้ เอาเลยพี่เต็มที่สบายใจ ถ้าเกิดว่าทำอะไรมาใหม่ อัปเดตบันเทิงไทยรัฐก่อนนะ เอออยากดูอยากดู เอ นะคะอยากอัปเดตค่ะ ไม่ใช่อะไรอยากดูเพราะดูความหล่อเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย